บิดซ้ายบิดขวาค่ะคุณผู้ชมค่ะตื่นมายามเช้าดูห้องข่าวหัวเขียวสิ
เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองโอ้ข่าวครบรถสดทั้งวันแถมยังได้เช็คสภาพอากาศกันแต่เช้าด้วยนะคะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ตอนนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศคือกลางอีสานเหนือเนี่ยฝนจะน้อยแดดกลางวันจะร้อนจัด
แต่ว่าภาคตะวันออกและภาคใต้ยังคงมีฝนรวมถึงคลื่นสูงอยู่นะคะ
เรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมนะคะตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเมฆปกคลุมกระจายทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ดูมีความหวังว่าฝนจะตกกระจายแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้น
จะเห็นว่าช่วงเช้าแบบนี้ก็อาจจะพอทนได้หน่อยกับรังสี

แต่ถ้าหากเป็นเที่ยงเป็นบ่ายคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมฮะ
สีแดงเข้มแบบนี้ก็มากกว่าสามสิบห้าองศา
บางพื้นที่อาจจะรู้สึกได้ถึงเกือบสี่สิบองศานะคะ
แต่พอร้อนจัดแบบนี้เมื่อเจอกับลมนะคะ
ก็อาจจะทำให้ก่อเป็นกลุ่มฝนขึ้นได้ฝนที่จะตกในช่วงระยะเวลาวันสองวันนี้
จะเป็นฝนทางแถบมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าแนวด้านตะวันตกของประเทศไทย
ถ้านับดูจากแผนที่ก็คือไล่มาตั้งแต่แม่ห้องศร
ลงมาที่จังหวัดตากาญจนบุรีลงไปถึงภาคใต้เลยนะคะ
ส่วนด้านลมที่พัดมาคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
คือแถบอันดามันแถบฝั่งตะวันตกอะค่ะ
ภูเก็ตพังงากระบี่แล้วก็จังหวัดตราดจันทบุรี
ภาคตะวันออกที่จะได้รับลมรับฝนกันด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นยังคงสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะคุณผู้ชม
แต่คุณผู้ชมคะในช่วงของหน้าฝนแบบนี้
ปัญหาภัยแรงปัญหาน้ำขาดแคลนก็ยังคงมีกันอยู่นะคะ
เราไปดูความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรและชาวบ้านกันหน่อย
ภาวะฝนทิ้งช่วงตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเอาไว้เนี่ยนะคะก็ทำให้หลายจังหวัดเจอปัญหากันแล้วและดูเหมือนกับว่าจะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นที่นี่คือ
ทัยธานีค่ะภัยแล้งทำให้ทุ่งหญ้าซึ่งตรงนี้เป็นแหล่งที่จะทำให้ควายวัวเนี่ยได้กินเนี่ยนะคะตอนนี้หญ้าแห้งตายแล้วชาวนาเองก็ขาดแหล่งน้ำขาดทุ่งหญ้า ขาดหญ้าที่จะให้ควายได้กิน
ก็ต้องไปเข็นน้ำจากที่อื่นที่มันไกลออกไปหรือว่าบางคนก็ต้องซื้อน้ำจากบ่อของชาวบ้าน
ฟางข้าวแห้งอัดก้อนมาให้ควายกินนะคะก็ถือว่าเป็นภาระที่ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วย
จากเรื่องของควายนะคะข้ามมาที่นกเป็ดน้ำค่ะที่จังหวัดตราดกู้ภัยได้รับแจ้งให้ไปช่วยเหลือนกเป็ดน้ำแม่ลูกฝูงหนึ่งค่ะ
แม่หนึ่งตัวลูกลูกอีกห้าตัวมันกำลังจะข้ามถนนสายตราดน้องเสม็ดนะคะ
ทีนี้ทางดาบตำรวจมณอุทัยก็เลยจอดรถ
แล้วก็ต้องไล่ต้อนมันเข้าไปซุกในก่อย่าข้างทาง
แล้วให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันต้อนจับอุ้มกันคนละตัวสองตัวแบบนี้
รถทุกคันที่สัญจรมาต้องหยุดให้แล้วค่ะ
สุดท้ายพามันไปปล่อยในป่าฝั่งธรรมชาติฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมีนกเป็ดน้ำอาศัยอยู่
เรียกว่าภารกิจช่วยเหลือนกเป็ดน้ำก็สำเร็จลงได้ด้วยดีนะคะ
นี่แหละค่ะก็ทุกชีวิตมีคุณค่านะคะ
เราช่วยเหลือกันทุกส่วนทุกด้านนะคะ
แต่ช่วงนี้ฝนตกหลายพื้นที่
พื้นที่ไหนที่ฝนตกเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ
พวกยุงพวกแมลงหรือว่างูเงี้ยเขี้ยวขอ
อย่างบ้านที่ฉันเนี่ยฝนตกทีไรเปิดไฟมาแมงเม่ามาค่ะ
แมงเม่ามาไม่พอตุ๊กแกมาอีก
โอ้โหดิฉันไม่เหงาเลยมีเพื่อนนอนหลับสบาย
ฟ้าลองฟ้าแลบไฟก็ติดติดดับตุ๊กแกก็เยอะ
ไปดีกว่าคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ